อันนี้ก็ฆ่าเพื่อนเหมือนกันแต่ว่าฆ่าเพื่อนบ้าน
ลุงคนนี้ค่ะหนีไปนะคะแล้วก่อเหตุบอกแบบนี้ว่าแค้น
นายคนนี้ขึ้นบ้านขโมยของมาหลายรอบ
ก็เลยบุกไปยิงซะเลยตำรวจรวบตัวได้แล้วค่ะ

มีปืนไหม ไม่น่ามีนะดูจากรวบๆไม่น่ามี ใช่ไหม ไม่ดูดูว่ามันไป ใช่นะ ดูอยู่ไหม เอาเลยไหมเอาเลย เอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรถดูดูรถ
ยุทธไหม ใช่ยุทธหรือเปล่า ใช่ยุทธไหมใช่ยุทธไหม
โอเคนะ อื
นี่แหละค่ะนาทีตอนกำลังเดินชิวไม่รู้ด้วยซ้ำ
ว่ามีการถ่ายภาพและตำรวจกองปราบปรามเนี่ยซ่อนตัวอยู่บนรถ
คอยเล็งรู้แล้วใช่ไหมว่านายคนนี้เนี่ยหนีมากบดานอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
นายคนนี้คือนายชัยยุทธแท่นทองอายุหกสิบเอ็ดปีค่ะ
เป็นลุงมือปืนคนก่อเหตุนะคะ
เอาปืนไปกระหน่ำยิงนายสะหลีค่ะมินแหละอายุสี่สิบห้าปีจนตาย
กระสุนเข้าที่ช่องท้องแล้วก็ลำตัวหลายนัด
ชาวบ้านบอกเลยนะคะว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยเขายิงจนหมดแม็กซ์ด้วยซ้ำ
มีคนถูกลูกหลงบาดเจ็บไปสองคนค่ะ
ก็คือในหมุดมักโชอายุห้าสิบสี่
ถูกยิงที่ท้องและขาและนางข้อดีค่ะอายุห้าสิบสองปีนะคะ

เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้น ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมตอนประมาณ สองทุ่มสี่สิบ คุณผู้ชม
หน้าบ้านหลังหนึ่งที่อำเภอสถิงพระจังหวัดสงขลา
อย่าแปลกใจเขาหลังก่อเหตุหนีจากสถิงพระไปที่หาดใหญ่

กล้องวงจรปิดนะคะเหตุการณ์อาจจะเห็นไม่ค่อยชัด
นี่คือภาพนี้ตำรวจแกะรอยจากอันนี้นี่แหละค่ะ
เห็นเป็นแสงไฟวับวาบเหมือนคนเดินผ่าน
แต่มีเสียงปืนดังเป็นสิบนัด
เจ้าหน้าที่ตอนที่ไปตรวจสอบวันเกิดเหตุ
เจอปลอกกระสุนขนาดเก้ามมถึงเจ็ดปลอก
แล้วก็หัวกระสุนหนึ่งหัวนะคะ
คนก่อเหตุมือยิงก็คือนายชายุทธ์
กบดานบ้านญาตินะคะเจ้าตัวสารภาพแบบนี้เลยบอกว่า
สาเหตุที่ผมยิงนายสะหลีจนตายเพราะผมแค้น
แค้นที่นายสาลีชอบไปขโมยของที่บ้านผมหลายครั้ง

เจ้าตัวบอกคืนเกิดเหตุบันดาลโทษะ

ตอนที่คนตายยืนอยู่หน้าบ้านญาติจนตายนั่นแหละ
หลังจากนั้นผมก็หนีไปนะคะกบดานอยู่ที่หัดใหญ่

แล้วก็ไปสอบสวนตรวจยึดอาวุธปืนเก้ามม.
ที่ใช้ในการก่อเหตุซึ่งเจ้าตัวเอาไปซ่อนไว้

แล้วก็มีปืนที่เป็นปืนที่มีทะเบียน
เดี๋ยวต้องตรวจสอบว่าตกลงเป็นปืนของใครกันแน่

และพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

แล้วก็เรื่องของอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืน